กันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับสองสามวันที่ผ่านมาฝนนั้นตกหลายจุดในเมืองไทยนะครับ
เฉพาะสองวันนี้นะครับฝนนั้นตกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และที่สำคัญตกในช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยก็คือเวลาเลิกงาน
และมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ฝนก็จะเน้นตกเวลานี้อีกหลายคนสงสัยนะครับ
ทำไมฝนไม่ตกเวลาอื่นบ้างมาตกเวลาเร่งแบบนี้
วันนี้ครับมีคำตอบนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็คือเรื่องของความชื้นนั่นเอง
ระยะนี้ความชื้นเหล่านี้นั้นถูกเหนียวนำมาจาก
รสุมฤดูฝนซึ่งมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแรงแบบนี้จึงสามารถที่จะเอา
สังเกตนะครับช่วงต้นสัปดาห์อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากความชื้นเหล่านี้แหละครับ

สิ่งหนึ่งที่ทำให้ความชื้นเหล่านี้ลอยตัวขึ้นสู่ท้องฟ้า
ก็คือเรื่องของความร้อนจากแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ
ความร้อนนั้นก็จะทำให้ความชื้นนั้นลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า

แล้วก็กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนในที่สุด
กระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง
ดังนั้นก็จะเป็นช่วงเย็นพอดีเลยนะครับ

ปัจจัยที่ทำให้ฝนนั้นสามารถให้จะตกต่อเนื่องไป

จะเป็นช่วงที่มรสุมฤดูฝนนั้นจะแรงที่สุดในรอบวัน
ดังนั้นความชื้นก็จะมาสะสมแบบนี้เรื่อยนะครับ
ทำให้เกิดการกระจายตัวของฝนต่อเนื่องไป

และจากที่คาดการณ์นะครับว่าฝนแบบนี้ยังคงมีโอกาสตกต่อไป

ดังนั้นใครที่จะออกจากที่ทำงาน

เฉพาะจุดที่มีน้ำท่วมขังบ่อย

อาจจะทำให้น้ำฝนที่จะตกมาในวันนี้นั้น
อาจจะระบายได้ช้ามากยิ่งขึ้น

นี่คือลักษณะการตกของฝน

เบี่ยงไปบริเวณฝั่งตะวันตก

เน้นยังคงเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
มีการตกกระจายตัวเกือบทุกพื้นที่

จะสังเกตว่ามีสีเขียวสีเหลืองปรากฏ
คือจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกสะสม

ทีนี้วันศุกร์น่าจับตามอง

จะสังเกตว่าลักษณะการตกของฝนจะมีจุดสีเหลืองแดงเพิ่มขึ้น
เหนือก็มีอยู่หลายจุดละทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของภาค
กลางตอนล่างก็เริ่มมีสีเหลืองสีแดงปรากฏ
ส่วนภาคตะวันออกมีพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองสีแดง
กินพื้นที่ค่อนข้างเยอะนั่นก็หมายความว่าฝนตกหนัก

สิ่งสำคัญก็คือภัยต่างที่จะตามมา
โดยเฉพาะเรื่องของภัยทางธรรมชาติน้ำท่วมขังน้ำท่วมสะสม
ในหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่เกิดซ้ำซาก
ดังนั้นใครอยู่พื้นที่ดังกล่าวจะไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
จากเรื่องสถานการณ์น้ำที่ต้องเป็นห่วงในระยะนี้
เรื่องของสัตว์มีพิษก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
ฝนตกมาเยอะแบบนี้ทำให้แมลงต่างนั้นเนี่ยนะครับ

สิ่งที่ตามมาน่ากลัวครับก็คือเรื่องของงู
หลายวันที่ผ่านมามีการแชร์เรื่องงูหลายเรื่องราวเลยทีเดียว
งูหนึ่งชนิดที่ตอนนี้เป็นกระแสข่าว
ก็คืองูตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากช่องแอร์อย่างที่เห็นในรูปนี้แหละครับ
หลายคนสงสัยทำไมงูในระยะนี้ออกมาเยอะเหลือเกิน
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่างูเหล่านี้ต้องหาที่อบอุ่นอยู่
โดยอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับงูเหล่านี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียต
อย่างที่สองครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่งูออกมาวางไข่
ดังนั้นจุดที่งูเลือกทำรังก็จะเป็นสภาพที่เอื้อต่อการวางไข่
ไม่ว่าจะเป็นรางน้ำแล้วก็มีความเงียบมีความมืดมีความชื้น
และที่สำคัญครับชอบไปอยู่ตามท่อเพราะว่าจะเป็นทางบังคับที่จะสามารถลอดเป็นอุโมงเห็นแสงพอดีเนี่ยนะครับ
จุดเหล่านี้แหละครับอาจจะต้องระวังในระยะนี้บ้านใครที่มีแมลงเยอะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องเยอะอาจจะต้องระวัง
งูอาจจะออกมาเพื่อที่จะหาเหยื่อแล้วก็อาจจะนำมาสู่การที่เลื้อยเข้ามาตามบ้านเรือนของคุณผู้ชมได้นะครับ
จุดที่เจอแบบนี้บ่อยช่วงนี้ก็ควรที่จะต้องตรวจสอบกันหน่อยเพราะว่าอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปรวมไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อครับสำหรับเวลาละสินอดนะครับรวมไปถึงสภาพอากาศในเมืองใหญ่ๆบนโลกของเราเป็นอย่างไรไปติดตามกันนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
رمضان رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.